สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสภาพอากาศส่งท้ายเดือนนี้
ยังคงส่งความห่วงใยไปให้พ่อแม่พี่น้องภาคใต้อย่างต่อเนื่อง
เพราะว่ายังคงเผชิญกับฝนตกหนักนะคะ
ในขณะที่ภาคอื่นอากาศค่อนข้างดีค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสาน

อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ เก้าถึงสิบสี่ องศา
ควรทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอค่ะ

อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศากับมีฝนเล็กน้อย
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ สิบสามถึงสามสิบเอ็ด องศา
พื้นที่ริมทะเลคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้มีฝนเยอะทั้งสองฝั่งร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
จุดใดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร
เรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อนในระยะนี้
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
อากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศา

อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาค่ะ
ใครมีเสื้อกันหนาวก็ทยอยออกมาใส่ได้แล้วนะ